จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

ชุดไทยเรือนไทย นู่นก็เรือนไทย แต่ว่าเป็นเรือนไทยสีขาว
เมื่อกี้ยังใส่ชุดไทยอยู่เลยนี่นา แล้วก็ยืนอยู่หน้าเรือนไทยที่ไหนสักแห่ง
อันนั้นก็เรือนไทย อันนี้ก็เรือนไทย แต่ไม่ได้ใส่ชุดไทย
งงสับสน เรือนไทย เรือนไทย เรือนไทยเหมือนกันนี่นะ
เรือนไทย เรือนไทย ชุดไม่ไทย แล้วตกลงเราอยู่ในยุคไหนกันแน่
เนี่ยโอ้งงอะ เรือนไทย เรือนไทยหมดเลย

ศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองเก่าที่ร่ำรวยด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย
และโฮสเทลเรือนไทยหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ยังคงแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในภาคกลางสมัยก่อนได้เป็นอย่างดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ที่ใบตองอยู่ตอนนี้นะคะมีชื่อว่าบุษบาอายุทยาค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นโรงแรมสไตล์แบบโมเดิร์นผสมผสานกับความสมัยเก่าและสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวมาก
และจุดเด่นของที่นี่ก็คือสถาปัตยกรรมนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวใบตองจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวมาสำรวจที่นี่ดู
และก่อนอื่นเลยเราต้องไปถามผู้ที่รู้ถึงแนวคิดในการจัดทำโฮสเทลแห่งนี้ออกมานั่นก็คือเจ้าของนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
พี่มิ้งโอ้โหมันสวยมาก
มันเกิดจากโจทย์ที่เราอยากจะทำเรือนไทยรูปแบบใหม่ที่ไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนไทยเห็นแล้วต้องรู้สึกชอบอะครับ โอ้โห

ตัวนี้ครับจะเป็นอาคารเรือนไทยที่เรียกว่าเป็นเรือนหมู่ของภาคกลางครับ มาก่อนนะครับอายุ ห้าสิบ ปีครับ ค่ะ อืม

แล้วก็อยู่ในวัสดุสมัยใหม่

เพื่อทำให้หลังคาของเรือนไทย
มันดู มินิมอลมากขึ้นมันดูเรียบมากขึ้น
มันเลยทำให้เวลาคนที่เข้ามารู้แหละว่าเป็นเรือนไทย
หลังคาในอดีตของไทยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ด้วยความที่มีความลาดชันสูง
และยกยอดจัวขึ้นเพื่อระบายความร้อนภายในบ้าน

จึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยได้ชัดเจนที่สุด
จึงทำให้เป็นที่มาของโลโก้บุษบาอายุทยานั่นเองล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวใบตองจะพาทุกคน
ไปดูความสวยงามของสถานที่แห่งนี้กันต่อดีกว่า
จริงอันนี้เป็นฟังก์ชั่นเดิมของเรือนไทยเลยครับ

ที่แบบว่าเรือนหลักคุณพ่อคุณแม่อยู่

ก็คือแบบมาใช้แบบกลายเป็นลานกิจกรรม

นั่งเล่นกันดูลูกหลานวิ่งเล่นครับ
ตอนนี้เราก็เลยพอมากลับกลายเป็นโรงแรม
แต่อยู่ในรูปแบบของการให้บริการรูปแบบใหม่

เรามีเป็นแผนที่อยุธยาฉบับย่อ
บุษบาอยากจะแนะนำร้านท้องถิ่น
เราอยู่ตรงนี้เราจะไปไหนได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
อันนี้คือเป็นแบบห้องรวมเหรอคะ

ถ้าสังเกตนะครับคือตรงนี้จะเป็นผนังไม้เดิม
เสาไม้เดิมครับพื้นไม้เดิมหมดเลย
พื้นก็เดิม ใช่

ก็คือจะเป็นส่วนตัวสำหรับมาเป็นครอบครัว
หรือว่ามาเป็นคู่ อยากจะอยู่แบบส่วนตัวไม่ได้อยากรวมก็ได้
ก็จะมีส่วนตัวแล้วก็จะมีห้องน้ำที่เป็น

เรียกว่าบุษบาอายุทยา
เสมือนตัวแทนของงานศิลปะชิ้นใหญ่
ที่แสดงออกถึงสถาปัตยกรรมไทยยุคเก่า
และพฤติกรรมของคนไทยยุคใหม่ได้อย่างสุดยอดจริงค่ะ
แต่นอกจากส่วนของที่พักแล้ว
ที่นี่ยังมีร้านที่ตกแต่งแบบเรียบง่ายและโมเดิร์น
สอดคล้องกับในส่วนที่พักอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้โหพี่มิ้งค่ะเมนูอะไรบ้างบนโต๊ะเนี่ย

ซึ่งใช้สายไหมตัวนี้แทนน้ำตาล
ก็คือจะได้รสชาติความเป็นผัดไทยที่ฟิวชั่นมากๆ คือรู้สึกว่าเหมือนทานสปาเกตตี้ที่เป็นรสผัดไทย สายไหมอะค่ะ ครับ ใช่ครับ เป็นเหมือน

กานิต้าคือเป็นน้ำแข็งใสสไตล์อิตาลี
เวลาทำก็คือเอาเบสชาไทยแช่แข็ง

มันจะเป็นเกร็ดที่แบบเคี้ยวแล้วเป็น texture

แล้วก็เฉาก๊วยที่ตลาดหัวรอครับ

คือเอาจริงไอศครีมมันไม่ได้หวานจัด
แต่มันจะไปหวานที่ตัวสายไหม

บ่งบอกถึงความเป็นไทยร่วมสมัยแล้ว
ส่วนของอาหารทั้งเมนูจานหลัก
และของหวานที่ขายในบุษบาก
ก็ยังดึงความเป็นอายุทยา
อย่างสายไหมและกุ้งแม่น้ำ
มาเป็นส่วนประกอบในอาหารแต่ละอย่าง

ซึ่งถือเป็นการนำแนวความคิดหลัก

มาใช้กับอาคารสถาปัตยกรรม

ได้อย่างลงตัวจริงค่ะ

ที่มีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ด้วยตัวเรือนไทย

และความร่วมสมัยออกมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองค่ะ

แล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้า